คือความจริงแล้วบรรดาผู้ที่เขาสนับสนุนเขาเชียร์พรรคก้าวไกล
เขาก็มีคำถามว่าเพื่อไทยในเมื่อเอาละไม่ชูคนของตัวเองขึ้นมาเนี่ย
แล้วทำไมก็ยังไม่ให้ก้าวไกลในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ทำไมถึงยอมให้ก้าวไกลไม่ได้
คือคุณภาคภูมิถ้ามองแบบภาษาตลาดก็คืออัดเข้ามาเยอะ
เรื่องพันสงพรรษาอาวุโสน้อย
กลัวจะขาดการยอมรับทำหน้าที่ที่ประชุมไม่ได้
คือไปแง่ไปเล่นแง่เรื่องติดขัดคุณสมบัติ

ผมมองว่าทีมยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
อาจจะมองยาวไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าประธานรัฐสภาเนี่ยเป็นตกเป็นของโควต้าพรรคก้าวไกลเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องกรอบเวลาเรื่องวันโหวตหรือระยะเวลาจำนวนครั้งในการโหวตนายกรัฐมนตรีใน step ต่อไป กรณีที่ว่า ครับ อ่า

ธาเนี่ยลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะถูกเสนอชื่อแน่นอนถูกเสนอชื่ออยู่แล้วแต่เสียงที่จะสนับสนุนเนี่ยนะครับ
ได้รับเสียงเพียงพออย่างน้อยอีกหกสิบสี่
เสียงจากวุฒิสมาชิกเนี่ยเพียงพอหรือไม่
เพราะว่าทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก็คงเล่นไปตามมารยาทว่า สามหนึ่ง
น่าจะโหวตให้คุณพิธาครบทุกคน
แต่เสียงที่จะไปเติมให้กับคุณพิธาเนี่ย
ผมคิดว่าฝั่งพรรคเพื่อไทยคิดแล้วคำนวณว่าคุ้มละ
ถ้าเล่นบทว่าสมมุติว่าถ้าจัดการในเรื่องของประธานรัฐสภา
ไม่ใช่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถมองกรอบเวลาได้
ว่าการโหวตเนี่ยเอาละโดยรักษาไม่ได้สมมติว่าครั้งแรกคุณพิธาไม่ผ่าน
อาจจะได้อีกสักครั้งหนึ่งนะเต็มที่ก็ได้ไม่เกินสองครั้ง
ว่าถ้าเป็นอย่างนี้บ้านเมืองจะสูญเสียโอกาสกัน
เพราะว่ามันจะมีเรื่องปัญหาปัจจัยเศรษฐกิจปากท้องอะไรต่างๆ
กระแสกดดันเนี่ยมันจะกลับไปที่พรรคก้าวไกลด้วย
ว่าเอ้าถ้าสมมุติว่ามันหมดวิธีการจริงจริงอยู่ว่าทุกคนโขกสับ
วิพากษ์วิจารณ์วุฒิสมาชิก ว่าเขาตั้งธงเล่นแบบชัดเจนอย่างตรงไป
ส่งข้อความแรงไปยังคุณพิธาและพรรคก้าวไกล
แต่เพื่อไทยมองว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่ไปต่อได้ดีกว่า

เพราะคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่าก่อนการหลังการเลือกตั้ง
เป็นศัตรูกับคนทั่วฟ้ามัวดินเลยใช่ไหมฮะ
แต่ข้อเสียงตัวเลขกับตลปัดเป็นอันดับสองเนี่ย
จู่วันดีคืนดีวุฒิสมาชิกเปลี่ยนท่าทีเลยว่าเออ
ถ้าเป็นคุณเศรษฐาคุณแพทองทานหรือแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย
สวไม่น้อยจะโหวตให้ แต่ถ้าเป็นคุณพิธาเนี่ยไม่ไม่โหวตให้ แน่ นั่น
นั่นหมายความว่าหลักฐานที่พูดให้สัมภาษณ์ในเชิงออนไลน์
เก็บเป็นข้อมูลไปหมดแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยเอาตรงนี้ไปไปทวงคำคำมั่นสัญญาได้
ว่าตัวเองอย่างน้อยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าตัวเองน่าจะมีตัวเลขที่สูงกว่า
ดังนั้นเขาไม่สามารถพูดในที่สาธารณะว่าอธิบายต่อสังคมหรือแฟนคลับพรรคก้าว
ว่าทำไมเพื่อไทยจึงปฏิเสธ คุณปฏิพัฒน์ว่าไม่ไม่เหมาะสม
หรือไม่เอามาเป็นประธานรัฐสภานะครับเขาก็อ่านว่าต่างฝ่ายต่างมีคนของตัวเอง
เพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เสนอคนของตัวเองในพรรคมากกว่า
มันเลยกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก ถูกไหมครับแล้วก็เปลี่ยนกลับไปกลับมา
เพราะว่าคำแรงๆที่โดนนะครับท่าทีอย่างผมก็สงสารคุณหมอชลน่านคุณภูมิธรรมอะ
ใช่ไหมฮะที่พูดแบบว่าประธานรัฐสภาเป็นของก้าวไกลแล้วรองนะอย่างน้อยหรือสองตำแหน่ง
ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับไปกลับมาแล้วก็ไปฟังผู้ใหญ่ในพรรคเทศ
ว่าตรงนั่นนี่แล้วก็กลับไปอย่างเงี้ยตรงเนี้ยต่างหาก
เพื่อไทยกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกอย่างหลีกเลี่ยง ไม่ได้ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง